เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องการเลือกคบคนผิดหรือเปล่า

แล้วก็คบกันมาแต่ว่าผู้ชายประวัติไม่ค่อยดีเท่าไหร่

จนกระทั่งมีคนไปพบว่าผู้หญิงโดนฆ่าหมกพงหญ้าคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้ตัวแฟนนุ่มนี่แหละก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยครับ

บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ตำรวจสภเมืองอำนาจเจริญก็รับแจ้งปุ๊บว่ามีคนมาพบศพผู้หญิงตรงเนี้ย
ตรงพงหญ้ากลางคันนาใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ

เป็นร่างของนางสาวขวัญใจพุทธมารักษ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
เธอโดนแทงที่ลำตัวข้างขวาแล้วก็มีแผลตามมือตามแขนสองข้าง
พลุนนะพี่น้ำแข็ง นับได้กว่าสิบแผลครับ

ใกล้ๆร่างของคุณขวัญใจก็มีมีดสั้นเล่มหนึ่งถูกวางทิ้งไว้ครับ
นี่ทางขวานี่รูปของเธอตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ข้างๆร่างของคุณขวัญใจมีกระดาษแผ่นหนึ่งด้วย
มีข้อความว่ากูรักมึงมากเดี๋ยวตายตามกัน
แล้วก็มีกระดาษโน้ตอีกหนึ่งใบนะพี่เบิร์ต
เขียนเบอร์โทรของแม่คุณขวัญใจเขาไว้ด้วย
คนที่มาเจอร่างของคุณขวัญใจคนแรกเป็นชาวบ้านแถวนั้น
ชื่อคุณจิตรพลอายุยี่สิบเก้าปีเขาเล่าให้ฟังว่า
ช่วงสายวันเกิดเหตุเนี่ยผมเอามาหวานปุ๋ยที่นา
ผมหวานเสร็จไปแล้วฝั่งหนึ่งนะพอช่วงเที่ยงก็ขับมาจอดจะมาหวานอีกฝั่งหนึ่ง
ปรากฏมาเจอร่างเป็นศพของผู้หญิงนี่แหละ
ผมตกใจสิโทรแจ้งตำรวจเลย แล้วช่วงเย็นวันเดียวกันคุณผู้ชม
ตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญก็เลยเชิญแม่กับพี่ชายของคุณขวัญใจ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักครับ
พี่ชายของคุณขวัญใจเล่าให้ฟังว่า

ครับ ไอ้ฝั่งอนุสร แฟนของน้องสาวผมเนี่ย
เคยโดนจับคดียาเสพติดแล้วก็ลักทรัพย์จำคุกอยู่ปีนึง
พ้นโทษออกมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็กลับมาติดต่อกับน้องสาวผมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วชวนน้องสาวผมไปทำงานที่ร้านส้มตำในสกลนคร
แต่ก่อนหน้าที่อนุสรจะติดคุกเนี่ย
เคยไปหาเรื่องสามีเก่าของน้องสาวผมด้วยนะ
เพราะอนุสรไม่พอใจที่ทั้งคู่ยังไปมาหาสู่กันอยู่
แล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าให้ตายยกครัวเลย
กระทั่งช่วงก่อนหน้านี้ประมาณสักสี่ห้าวันเนี่ย
น้องสาวน้องสาวของผมโทรมาหาผมบอกว่า
จะทะเลาะกับแฟนหนุ่มก็คืออนุสรนี่แหละ

ญาติก็เลยประสานตำรวจให้การช่วยเหลือส่งขึ้นรถกลับมาที่อำนาจเจริญ
เพิ่งมาถึงเมื่อแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือวันเสาร์ครับ
ตอนนั้นผมซึ่งเป็นพี่ชายก็คิดว่าอ๋อคงไม่มีอะไรแล้วหรอมั้ง
ก็คิดว่าน้องสาวกับอนุสรก็คงต่างคนต่างอยู่แหละ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาสิบสองกรกฎาคมหกโมงเย็น
เห็นว่าอนุสรแฟนของน้องสาวเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจากสกลนคร
จอดรอน้องสาวอยู่ห่างจากบ้านไปแค่ร้อยห้าสิบเมตร
แล้วพอสองสามทุ่มน้องสาวผมก็เดินไปหาแล้วซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยกัน
หลังจากนั้นน้องสาวผมไม่กลับมาอีกเลยครับ

ผู้นี้อันผู้ตายกลับมา มันจะนำมาฆ่าเบิดครอบครัวนะครับ แม่นครับเพราะว่าจะฆ่าเบิดครอบครัว อืมมันบอกไว้
นี่แหละครับพี่ปียวัตรคนเป็นพี่ชายของผู้ตายนะ
เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมืออนุสรนี่แหละ
ตอนนี้ชุดสืบสวนสพเมืองอำนาจเจริญครับ
ก็เชื่อว่าอนุสรน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
แล้วจากนี้จะติดตามตัวอนุสรมาสอบปากคำก่อน
รวมไปถึงรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ